ช่วงนี้ยังไม่มีการประกวดร้องเพลงที่ไหนใช่ไหมคะ

นักร้องเพียบเลยค่ะพี่เบิร์ต
ล่าสุดกราบเรียน

แตกร้าวกันอยู่ใช่ไหมว่าเก้าอี้ประธานสภาจะตกเป็นของใคร
บางทีอาจจะไม่ใช่ทั้งของก้าวไกลและเพื่อไทยก็ได้นะ
เพราะผมมาร้องขอให้ยุบทั้งสองพักเลย

คุณถูกครอบงำหรือเปล่าทั้งก้าวไกลและเพื่อไทยจากคุณปิยบุตร
นี่ผิดกฎนะผิดกฎหมายเลยนะ
คุณสนทิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษากรรมธิการกฎหมายสภาพผู้แทนรัศดรนะคะ
หอบเอกสารหลักฐานยื่นเรื่องให้คณะกรรมการการเลือกตั้งตรวจสอบ
พิจารณายุบพักก้าวไกลและเพื่อไทย
โดยบอกว่าร้องครั้งนี้เนี่ยตั้งใจมาตรวจ
ข่ายเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนจากแคนดิเดตนายกที่ขัดต่อพรบการเมืองหรือว่าพระราชบัญญัติประกอบเรื่องของการเมืองเนี่ยนะคะ กรณีครอบงำพรรคเนี่ยเรียกร้องให้ตรวจสอบ

เลขาธิการคณะก้าวหน้าที่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
แต่ยังคงเป็นผู้ช่วยหาเสียงออกมาแสดงความคิดเห็นว่า
ตำแหน่งประธานสภาควรมีที่มาจากพักก้าวไกล
เช่นเดียวกับประเด็นผลประโยชน์ทับซ้อน
ไหนจะอยากให้ตรวจสอบกรณีคุณอุ้งอิงแพทองทานชินวัฒน์
ไปเยี่ยมนายทักษิณและก็นางสาวยิ่งลักษณ

ซึ่งทั้งสองก็เป็นผู้ต้องหามีคดีตามกฎหมาย

การที่พักเก้าไกลและเพื่อไทย
ต้องเข้ารับการตรวจสอบทั้งสองกรณีนี้
ก็เขาบอกว่ามันเข้าข่ายในมุมมองของเขา

เพราะถ้าพบว่าการกระทำดังกล่าวขัดต่อพรบการเมืองเนี่ยเผลอๆโดนยุบทั้งสองพรรคเลยนะ โปรดพิจารณาวินิจฉัยและ ตีความใน
ประเด็นการกระทำของท่านดรอาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุลว่าเป็นการชี้นำ ครอบงำพรรคก้าวไกลหรือไม่อย่างไร
ทานชินวัตร ได้เดินทางไปเยี่ยมท่านดรทักษิณชินวัตร
และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ประเทศสิงคโปร์
นายกรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี

และอีกสองอีกสองท่านของพรรคเพื่อไทย
จึงอยู่ภายใต้บทบัญญัติรัฐธรรมนูญ

นั่นก็คือผลประโยชน์ในเรื่องของความทับซ้อน

ที่จะต้องโปรดพินิจวิจารณา มีอีกสองคนที่มาร้องนะคะ คุณธเนศวงศาอดีตผู้สมัครผู้ว่ากทม แล้วก็คุณเอกรินทร์นินสวัสดิ์อดีตสวปี สองห้าสี่เก้า แต่วันนี้ที่มาร้องคืออยากร้องกกตนี่แหละ ให้ช่วยรับรองผลเลือกตั้งให้เร็วที่สุด จะได้มีการเลือกนายก จะได้ทำให้ประเทศเนี่ยเดินหน้าต่อไปได้สักที แล้วก็บอกด้วยว่าสครับ
ควรจะเคารพมติเสียงข้างมากของประชาชนด้วยนะครับ